เมืองภูเก็ตที่มีคนไปบุกยิงนะคะ
นักธุรกิจชาวรัสเซียชนิดที่ว่า
จ่อหน้าเลยกำลังอยู่ในรถเลย

ก็ปรากฏว่าตำรวจเนี่ย
ล่าสุดจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ

นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ตรงกลางเมืองเลยในย่านธุรกิจของจังหวัดภูเก็ตนะคะ

ถูกคนร้ายมาจ่อยิง
เสร็จแล้วก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไป
เอาปืนเอาเสื้อผ้าไปทิ้งที่บึงน้ำนะคะ
ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณเจ็ดร้อยเมตร
แล้วก็เปลี่ยนชุดขี่รถนะคะ
ไปจอดไว้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งแล้วก็หลบหนีไป
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยนะคะคุณผู้ชมตำรวจเนี่ย
ตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดจับได้แล้วค่ะ
นายอาเธอร์อายุ สี่สิบเก้า ปี เป็นชายชาวคาซัคสถาน
ไปจับได้ที่สนามบินภูเก็ตค่ะ
คือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยเขาสังเกตว่า
ทำไม ผู้ชายคนนี้มีพิรุธแล้วก็สังเกตจากรูปภัณฑ์สันฐาน
ประสานตำรวจสุดท้ายควบคุมตัวไปสอบสวนที่หน่วย
ปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตค่ะ
เนี่ยค่ะจับกลุ่มได้แล้วนะคะ
ภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตเนี่ย
บอกว่าเขาก็ตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีหมดนะคะ
ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ

จนสุดท้ายเจอตัวผู้ต้องสงสัย
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยพบว่าอยู่เกินวีซ่านะคะ

เพราะฉะนั้นอันนี้เขาดำเนินคดีข้อหานี้ก่อนคืออยู่เกินวีซ่า
แต่เจ้าตัวเนี่ยยังไม่ยอมให้การใดจะรอเจ้าหน้าที่สถานทูต
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็ความขัดแย้งทางธุรกิจค่ะ เขา overstay นะครับทีนี้พอเป็น
เราก็ต้องดำเนินดำเนินคดีในเรื่องของ overstay ก่อนครับส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเราก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ เพื่อดำเนินการกับเขา สาเหตุในเบื้องต้นคาดว่า ได้ขัดแย้งกันเรื่องธุรกิจ เนี่ยแล้วคุณผู้ชมดูตอนเกิดเหตุอันนั้นคือภาพจากกล้องหน้ารถที่เกิดเหตุ
คืออุกอาจมากจริงยิงหน้ารถเลยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังตามหาอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
ส่วนพยานหลักฐานต่างทางนิติวิทยาศาสตร์
อย่างเช่นรถมอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกรองเท้าถุงมือ
ผู้บาดเจ็บตอนนี้ก็ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะ
เดี๋ยวถ้าอาการดีขึ้นก็จะมีการสอบปากคำต่อไปค่ะ